อีกหนึ่งเรื่องใหญ่ที่เราตามกันมาต่อเนื่องนะคะ
ที่มีบอกว่ามีรายชื่อลิสต์ดาราที่เขาไปรีวิวรับ

ล่าสุดเนี่ยเป็นคู่ของสองนักแสดงสาวนะครับ
คุณเมพิชชนาธิ์แล้วก็คุณก้อยรัชวินค่ะ
ก็ควงคู่กันไปที่สอนอเลยนะคะ

ซึ่งเมื่อวานนี้คุณเมพิชนาสาขากรนะคะ
แล้วก็คุณก้อยรัชวินวงวิริยะ

ไปพบกับพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา

รับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกนะคะ

และออกหมายเรียกตามพรบเครื่องสำอาง

คือการโฆษณาเครื่องสำอางด้วยข้อความที่เป็นเท็จหรือเกินความจริง

แต่ไม่ต้องนำตัวส่งฟ้องศาล
เพราะว่าความผิดมีอัตราโทษไม่สูง

สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าออย.
ทำการเปรียบเทียบปรับได้เลย

ถูกออกหมายเรียกในข้อหาความผิดตาม
มาตรา สี่สิบ ของพระราชบัญญัติอาหาร

กราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสองค่ะคุณก้อยเนี่ย
อัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปี

พนักงานอายการสำนักงานคดีสารแขวงหนึ่ง
ก็เลยต้องพาตัวไปยื่นฟ้องคดีด้วยวาจา

และมีคำพิพากษาเป็นหมายเลขแดง

ซึ่งจำเลยก็ให้การรับสารภาพ

สารพิพากษาให้คุณก้อย
จำคุก สิบสอง เดือน ปรับ หนึ่งหมื่น บาท
แต่จำเลยสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
เหลือจำคุกหกเดือนและปรับ ห้าพัน บาท

ลงโทษเป็นเวลาหนึ่งปี

ว่าดาราหลายคนที่เข้าไปพูดคุย

หลายคนยังไม่เข้าใจว่า ค่ะ

ยังไงกันขึ้นก็ต้องใช้เวลา

แล้วมันผิดตามมาตราไหนแบบไหนยังไงบ้าง

ดาราจะรับรีวิวสินค้าก็ดูดี